อะ ลองดูกันหน่อยนะคะว่าแล้วก้าวไกลมีมุมมองเรื่องนี้ยังไง
หลายคนบอกเก้าไกลเงียบเลย หลังจากที่ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยแล้วว่า
ให้เพื่อไทยไปดำเนินการในเรื่องของการรวบรวมเสียงว่าจะยังไง
แบบไหนต่อไปวันนี้ก้าวไกลเองเนี่ยเขามีการหารือกันทางออนไลน์
เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนะคะแล้วเขาก็ได้มติของเขาออกมา
รวมทั้งหมดเนี่ย หกข้อหลักหลักค่ะ ที่ประชุมสสพักก้าวไกลนะคะ
มีมติร่วมกันชัดเจนว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลกับสองลุง
ก็คือรัฐบาลที่มีพักพลังประชารัฐและพักรวมไทยสร้างชาติ
เหตุผล หก ข้อได้แก่ หนึ่ง พรรคพลังประชารัฐมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค
ส่วนรวมไทยสร้างชาติมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งสองคนนี้เป็นหัวหอกหลักในการยึดอำนาจรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อย
และยังมีกระบวนการสืบทอดอำนาจผ่านรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ด้วยกลไกและองค์กรสถาบันทางการเมืองต่างๆจนถึงปัจจุบัน
เหตุผลที่สอง ก้าวไกลมีจุดยืนชัดเจนต่อประเด็นการสืบทอดอำนาจ ประกาศเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกห้า
แล้วว่าจะไม่จับมือกับพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจและย้ำต่อประชาชนทุกรายการทุกเวทีหาเสียงเลือกตั้ง
ข้อที่สามผลการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม มันเป็นการประกาศเจตจำนงชัดเจนของประชาชนว่าอยากเปลี่ยนขั้วรัฐบาล
ด้วยการลงคะแนนเสียงเลือกก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งและเพื่อไทยเป็นอันดับสอง
จนรวมกันได้ทั้งหมด แปด พรรคการเมืองที่มีแนวทางยุติการสืบทอดอำนาจ ได้ที่นั่งในสภาถึง สามร้อยสิบสอง เสียงจาก ห้าร้อย ที่นั่ง
คะแนนดิบสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง ชัดเจนมากว่าประชาชนต้องการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างรัฐบาล
เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งคือจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิม เหตุผลข้อที่สี่ถึงแม้กลไกสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.
จะสกัดขัดขวางพิธาลิ้มเจริญรัฐแคนดิเดตจากก้าวไกลไม่ให้เป็นนายก
และทำให้ก้าวไกลไม่สามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่ก้าวไกลขอยืนยันว่าสิ่งสำคัญในวันนี้ไม่ใช่ว่าพิธาต้องเป็นนายก
หรือก้าวไกลต้องเป็นรัฐบาล แต่มันคือการจัดตั้งรัฐบาลที่ประกอบด้วย แปด พรรคตามมติประชาชน
ถึงได้เปิดทางให้พักอันดับสองคือเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง
เหตุผลข้อที่ห้าแม้การจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด
มีความสำคัญต่อการเดินหน้าแก้ไขปัญหาของประชาชน
แต่การจัดตั้งรัฐบาลที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชน

จะนำไปสู่วิกฤตศรัทธาของประชาชนต่อระบอบประชาธิปไตย
และอาจจะยากต่อการเรียกกลับคืน

ก้าวไกลขอยืนยันสัจจะที่ให้ต่อประชาชน
ว่าไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจ
ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ
และจะพยายามอย่างถึงที่สุดในการผนึกแปดพักการเมือง
ที่สะท้อนเสียงของประชาชนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
จัดตั้งรัฐบาลที่ได้รับการยอมรับจากประชาชน
และพาประเทศไปสู่เส้นทางถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย
อันมีอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน

วันนี้เลขาธิการพักก้าวไกลนะครับ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
หลังจากเกิดเรื่องของการเชิญพักต่างมาหารือที่พักเพื่อไทยใช่ไหม

บอกร่วมงานไม่ได้หรอกกับทางก้าวไกล

เอาพักการเมืองอื่นเข้ามาแถลงแล้วก็
มาต่อว่าต่อขานพักก้าวไกลหรือเปล่า
เหมือนบีบก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านไกลไหม?
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าถ้าเกิดสถานการณ์ มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
เหมือนกับพักอื่นบอกถ้าเกิดจะให้ร่วมรัฐบาลด้วย

ต้องเลือกว่าจะเอาพักอื่นหรือว่าจะเอาก้าวไกล
เพราะฉะนั้น ทางคุณชัยธวัฒน์บอก
อยากให้เพื่อไทยเนี่ยเลือกมาเลยก็ได้นะ
บอกมาเลยก็ได้ว่าอุดมการของพักเพื่อไทยเนี่ยตรงกับใคร
ว่ามันไม่มีทางอื่นนะครับ ไม่สามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเหตุผลนี้ นะแล้วพรรคที่
คิดว่าเพื่อไทยไปคุยแล้วมันถึงสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเลือก
แล้วพรรคเพื่อไทยมีอุดมการณ์และแนวทางทำงานทางการเมืองใกล้เคียงกับใครมากกว่า
พอจะตีความหมายได้อย่างไร

ถ้าถึงเวลาก็คงต้องให้ก้าวไกลเขาเลือก
เขาตัดสินใจว่าจะเอายังไงใช่ไหม ค่ะ
เพราะว่ามันหาเสียงเพิ่มไม่ได้
เอางั้นเพื่อไทยก็เป็นฝ่ายเลือกกันแล้วกัน
ว่าจะเอายังไง ทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์ยังพูดถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
เนี่ยนะครับเพราะว่าหลายพักไม่ร่วมงานกับก้าวไกลเนี่ย
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็เหมือนกับที่ก้าวไกลเคยบอกหลายครั้งว่ามันเป็นแค่ข้ออ้าง
เพราะสุดท้ายแล้วหลายพักเนี่ยก็จะมาอ้างต่อก็คือเรื่องอุดมการทางการเมืองไม่ตรงกับก้าวไกล
การที่พักเพื่อไทยไปเชิญห้าพักการเมืองที่อยู่อีกซีกหนึ่งมาหารือแล้วก็มีการแถลงข่าว
มันจะเหมือนกับยืมมือพักอื่นมาสลัดก้าวไกลออกจากสมการของเพื่อไทยหรือเปล่า
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็คงห้ามคนมองแบบนั้นไม่ได้
ส่วนตัวก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าการแถลงข่าวแบบนั้นเนี่ยทำไปเพื่ออะไร
แต่เอาเป็นว่าก้าวไกลจะขอรอฟังเหตุผลในที่ประชุมแปดพรรคร่วมในวันพรุ่งนี้ก่อน
ซึ่งจะเป็นห่วงหรือไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วพักเพื่อไทยอาจจะปล่อยมือจากพักก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์ยังไม่อยากรีบสรุปนะครับเพราะเพื่อไทยเขายังไม่ได้พูดออกมา
ขณะเดียวกันมันมีความเป็นไปได้ไหม หากมติในวันพรุ่งนี้ออกมาเนี่ย
เขาจะผลักก้าวไกลออกจากกลุ่มเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโหวตนายกไม่ผ่าน
จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ค่ะ คุณชัยธวัฒน์มองว่ามติแบบนั้น มันจะออกมาไม่ได้เลย
ถ้าปัจจัยสำคัญคือก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยยังรวมกันอยู่เป็นข้าวต้มมัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะลำพังแค่สองพรรคนี้ก็ได้เสียงสองร้อยเก้าสิบสองเสียงแล้ว
เกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนไปเยอะแล้ว
ก็คงห้ามพี่น้องประชาชนไปมองแบบนั้นไม่ได้นะครับ แต่
แต่สำหรับเก้าไกลเนี่ยเดี๋ยวรอฟัง
พรรคเพื่อไทยที่จะมานำเสนอพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ก็คงเป็นอันนี้เป็นสิทธิ์ของเพื่อไทย
นะครับ ที่จะตัดสินใจ คือนักข่าว
วันนี้ก็เลยถามคุณชัยธวัฒน์ต่อเลยนะฮะ บอกเอา เอาเป็นว่า ค่ะ
เสียงซีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สสเนี่ยยังไงเขาก็ไม่โหวตให้หรอกคือตราบใดที่ยังมีก้าวไกลใน

แล้วจะไปหาเสียงสนับสนุนจากไหนอะ
โหวตเลือกนายกครั้งที่แล้วคุณพิธาก็ได้จากสวมาแค่สิบสามเสียง
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าในส่วนของก้าวไกลเนี่ย
วันนี้ยังมั่นใจว่าการหาเสียงจากสวยังมีความเป็นไปได้
เพราะได้เปลี่ยนคันดิเดตนายกเป็นของพักเพื่อไทยแล้ว
เลยยังไม่อยากให้เพื่อไทยเนี่ยละทิ้งในแนวทางนี้
ส่วนการจะต้อง ใช้วิธีเลื่อนโหวตนายกไปอีกสิบเดือน
ให้สวหมดวาระไปก่อนหรือเปล่า

เลขาธิการพักก้าวไกลมองว่าสิบเดือนอาจนานเกินไป

ถ้าสองพักก้าวไกลกับเพื่อไทยยังจับกันอย่างเหนียวแน่น

ยังไงอีกฝั่งก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
เดือนอาจจะนานไปนะครับ
ตอนนี้เรายังเชื่อนะครับว่า
ถ้าพักอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยนะครับ
รวมถึงอีกหกพรรคที่เหลือจับมือกันแน่นเนี่ย
การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย

ยากกว่าของฝั่งแปดพักอีกนะครับ